คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่สวนสัตว์มุกดาสวนเสือและฟาร์มในจังหวัดมุกดาหารคือเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบเพราะว่าเขาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ของลูกเสือที่อยู่ในสวนสัตว์นะคะมันไม่ตรงกับพ่อแม่เสือในสวนสัตว์ คำถามคือไปเอาลูกเสือมาจากไหน ครับ อ่า เออ
เป็นลูกเสือที่นำเข้ามาแบบผิดกฎหมายหรือเปล่าเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เลยเข้าไปตรวจสอบนะคะคุณผู้ชม
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ต้องยิงยาสลบลูกเสือโครง

แล้วก็นำเก็บรักษาไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุลาภรณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ

คือที่เจ้าหน้าที่ต้องทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีหมายสารนะคะ

คือเจ้าข้าวยำข้าวก่ำข้าวเจ้าอันนี้ชื่อลูกเสือโครงนะคะ
ดังนั้นก็ต้องไปตรวจสอบ
ไม่มีความสัมพันธ์เป็นพ่อแม่ลูกกัน
ดังนั้นคำถามคือคุณนำเสือโครงลูกเสือโครงมาจากที่ไหนอะไรยังไง

ก็เลยตรวจยึดเสือสามตัวเอาไว้
อายัดซากเสือโครงสองซาก
ซากหัวเสืออีกหนึ่งหัวเพื่อนำไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ก็เหมือนกับว่าไม่มีหลักฐานการได้มาของเสือต่างเหล่านี้ค่ะ
นี่หัวเสือ โอ้โห ใช่ค่ะนี่ค่ะ
ในการสุ่มตรวจก็เลยชี้เป้ามาว่า
รูปชุดนี้ไม่น่าจะเป็นรูปของคู่นี้
เราก็เลยฐานข้อมูลเนี่ยเราเก็บทั้งหมด
แต่เราไม่เคยไปนำตรวจความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกทุกตัวในนี้
แต่ด้วยแต่ด้วยสวนสวนเสือเองด้วยพฤติกรรมเองเนี่ย
เราก็กลัวว่าเขาจะอ้างว่าเขาทำผิดไม่ใช่พ่อแม่คู่นี้
อาจจะเป็นพ่อแม่คู่อื่น หรือว่าอยู่ในนี้ยี่สิบแปดตัวอาจจะไม่ใช่ลูกของ